พาไปดูอุบัติเหตุนี้หน่อยนะคุณผู้ชมใครที่รถรกหรือว่ามีวัสดุมีของเยอะนะ
ท่านดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะตำรวจท่านหนึ่งนะคะขับรถไปแล้วกระป๋องสเปรย์น้ำหอมอะค่ะ
อ่า โอ ไปค้ำเบรก ไปค้ำเบรกแล้วจังหวะที่เสียหลักแตะเบรกไม่ได้
ก็เลยไปเหยียบคันเร่งคือตอนนั้นสติสตังค์ไม่มีแล้วค่ะสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหม
ตามภาพนี่แหละค่ะไปพุ่งชนร้านค้าที่เขาอยู่ข้างทาง เออนะฮะ โอ้เละเทะเลย
นี่ค่ะคือสภาพร้านค้าแผงรอยแผงลอยนะคะ สี่ถึงห้า ร้าน
ส่วนใหญ่เป็นร้านรถเข็นนะคะข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนแบบนี้แหละค่ะ
ทั้งเศษอาหารถ้วยชามรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็โดนกับเขาด้วย
รถเก๋งคันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยนะคะหน้าเนี่ยด้านหน้าพังยับแบบนี้นะ
จอดมุดใต้ซุ้มไม้ภายในสำนักงานคลองส่งน้ำเก่า กระจกหน้ารถเนี่ยเปลอะเปื้อน
บ้านสตึกถนนสตึก สำรานใกล้กับ หน้าศาลเจ้าพ่อวังกรูดสตึก
เขตเทศบันตำบลสตึกจังหวัดบุรีรำ
มีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามรายด้วยกัน
คุณเจนจิราค่ะเป็นคนขับรถกระบะเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะขับรถไปธุระมาจากทางตรง
จู่ก็มีรถคู่กรณีค่ะโผล่ออกมาจากถนนซอยข้างโรงพัก
แล้วก็เลี้ยวออกมาเฉียวชนข้างรถ
ก่อนจะหักหลบพุ่งชนกับร้านค้าแผงลอยข้างรั้วโรงเรียน
แล้วหักหลบพุ่งชนกับรั้ว
หนูมาตรงเบนไปแล้วขนาดหักไปแล้ว
ยังพุ่งมาถู คุณมาจะพูด

แกแกเหรอคะ แกออกมาจากซอยนี้เหรอคะ ครับ

เบรกแล้วแต่เขาไม่เบรกไงมันก็เบนไปนู่น
อีกหนึ่งคนที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วย
ก็คือคุณจุรารัฐ ท่านเป็นเจ้าของร้านขายยำขนมจีน
เล่าด้วยความตกใจน้ำตาเนี่ยยังคลอเบ้าอยู่เลยนะคะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงดังเหมือนรถชนกัน
หันไปมองโอ้โหรถเก่งวิ่งมาถึงร้านแล้วอะ
ไม่ทันตั้งตัวครับถึงร้านขนมจีนของเธอ
ก็เลยรีบพากันปีนขึ้นไปยืนอยู่บนรั้วของโรงเรียนข้างถนนครับ
จากนั้นได้ยินเสียงโครมเป็นระยะเลย
นะก่อนจะเห็นรถเก๋งพุ่งชนรั้วของสำนักงานคลองส่งน้ำ
มุดเข้าไปใต้พุ่มไม้แล้วก็ในสภาพเนี่ยฮะเละเทะ
อย่างที่เห็นเนี่ยน้ำจงน้ำจิ้มขนมจีนเต็มรถเลย
เออเนี่ยค่ะ ร้อยตำรวจโทประมวลผลหนองหลวง
อายุห้าสิบห้าปีเป็นตำรวจสายตรวจที่สพสตึกนะคะ
เป็นคนขับรถเก๋งคันที่เกิดเหตุ
ยอมรับในความผิดพลาดบอกว่าเพิ่งหัดขับรถใหม่

หัดขับรถใหม่มือใหม่หัดขับอะค่ะ
รถคันนี้เป็นของแฟนสาวยืมไปทำธุระ
ขณะขับออกจากซอยข้างโรงเรียนมาโผล่ถนนใหญ่
กำลังจะแตะเบรกแต่กระโปรงสเปรย์
กระป๋องสเปรย์น้ำหอมเนี่ยมันหล่นไปค้ำเบรกไว้

ก็เลยทำให้เหยียบเบรกหยุดไม่อยู่
ตัดสินใจหักหลบหักหลบเสร็จปุ๊บตอนนั้นสติไม่มีแล้วอะ อ่า
ดันไปเหยียบคันเร่งก็เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งใส่ร้านค้านะคะ
เขาบอกว่ายินยอมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดนะ

ไอ้ขวดน้ำที่ได้รับแจกเวลาเติมน้ำมันนะครับ
แล้วก็รองเท้าส้นสูงหรือว่ารองเท้าต่างที่ถอดเอาไว้

เพราะว่าเวลารถเบรกมันอาจจะฟึ๊บไปขัดเอา
ไอ้คันเร่งหรือว่าคันเบรกข้างหน้า ต้องระวัง อันตรายนะ
ทำให้ประสิทธิภาพเรื่องของเบรกมันลดลงด้วย

ตัวเองเคยเจอกิ้งแล้วมันไปขัดกับเบรกครับ

เดชาบุญหาช่องเอาตัวรอดคือแบบหักหลบ

มือถืออย่าวางบนหน้าตักตัวเองตอนขับรถเด็ดขาด

มันจะได้ไม่กิ้งเข้าไปขัดกับเบรกเรา